คุณผู้ชมอย่างที่รู้กันดีแหละว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันมาหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคะ
และคนในวงการบันเทิงของเราก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากันหลากหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชม
คนแรกวันนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะ
พระเอกจากวิกหมอชิดค่ะโดนัทพัทรพลต้นสังกัดเขาแจ้งนะคะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องโดนัทมีอาการเจ็บคอสองสามวันที่ผ่านมา
ผลออกมาว่าน้องติดเชื้อนะคะ
ผลออกมาเมื่อวานยืนยันนะคะว่าพบเชื้อ
แล้วตอนนี้น้องก็อยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ซึ่งน้องก็ได้ทยอยแจ้งคนใกล้ชิดแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องไบร์ทนรพัฒน์ค่ะ
นักแสดงในสังกัดช่องวันนะคะ
ได้รับแจ้งจากผู้ใกล้ชิดว่าตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เลยรีบทำการกักตัวแล้วก็เฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด
และได้รับแจ้งว่าพบเชื้อ
ก็เลยรีบแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนใกล้ชิดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงให้ทราบ
เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการนะคะ
ซึ่งตอนนี้น้องไบร์ทได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่นักร้องสาวพันธ์วรการเมื่อวานนี้หลายคนติดตามโซเชียลตกใจเลยนะ
เธอเนี่ยจะต้องไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของพี่มดดำ
ก็เลยต้องทำให้ยกเลิกงานแล้วก็เดินทางกลับทันทีนะคะ
ล่าสุดเราสอบถามผ่านคุณแม่ของน้องพันธุ์
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าในช่วงบ่ายเนี่ย
เรื่องต้นอาการตอนนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ
และยังไม่หมดใช่ไหมพลอยเห็นบอกว่ายังมีอีกสองท่าน
ก็คือมีคุณเชนธนวัฒน์แล้วก็คุณแพร่พรลำพาด้วยถูกต้องไหม
ถูกต้องแล้วค่ะคือคุณเชนเนี่ยเขาได้โพสต์เอาไว้นะคะว่า
และตลอดเวลาก่อนหน้าที่จะพบเชื้อเนี่ยเขาอยู่ที่เชียงใหม่ตลอด
และตอนนี้ค่ะคุณแพร่และคุณเชนได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
และได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องในช่วงที่ผ่านมาให้เข้าตรวจหาเชื้อ

เขาก็ขออภัยงานหลายอย่างมาณที่นี้ด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยทยอยติดเชื้อกันหลายคน
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อแต่ยี่สิบคนแล้วนะคะ

เพราะว่าโควิดระลอกนี้เนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะคุณผู้ชม
ยังไงต้องตั้งการ์ดให้สูงเหมือนที่เชอรี่ย้ำไว้ตลอด